มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ ที่ปลวกแดงสองพี่น้อง
เขาฟิตทำงานมาทั้งปีเพื่อให้ผลประเมินออกมาดี
เพื่อที่จะได้โบนัสดี แล้วก็ไปหาพ่อแม่
ใช่เอาเงินก้อนนี้ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเกิดนะคะ
แต่ยังไม่ทันได้เอาเงินไปฝากคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ
มีคนร้ายมีโจรมุดเข้ามาจากฝ้าเพดาน
แล้วก็เข้ามาขโมยเงินหกหมื่นบาทซึ่งเป็นโบนัสของสองพี่น้องเนี่ย
เอาไปเลยเขาก็เลยฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ผ่านหน้าจอ
บอกว่า โบนัสหายปีนี้ลูกไม่ได้กลับบ้านแล้วเด้อ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะนายจักรพันธ์นวลพลกรังหนุ่มโรงงานผลิตยางรถยนต์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พาไปชี้จุดที่โจรมันเข้ามานะคะมาขโมยเงินก้อนโตห้าหมื่นบาทที่เก็บไว้ในลิ้นชัก
เอาไปก่อนหลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยไม่พอนะห้าหมื่น
เข้าไปรื้อค้นในห้องของพี่สาวได้เงินไปอีกหนึ่งหมื่นบาท

รวมหกหมื่นเนี่ยนะคะ เงินทั้งหมดนี่เป็นโบนัสประจำปีที่ทั้งคู่เพิ่งจะเบิกมา
จะเอาไปฉลองปีใหม่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดแต่มาถูกคนร้าย

นางสาวดวงฤทัยมะสันเทียซึ่งเป็นพี่สาวของนายจักรพันธ์เนี่ย
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสายๆ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมากลางวันแสกๆเลยนะ
น้องชายออกกะกลับมาถึงบ้านแล้วก็พบว่าประตูกระจกอลูมิเนียมถูกเปิดทิ้งไว้
ก็เลยโทรถามพี่ว่าพี่เปิดประตูทิ้งไว้หรือเปล่า
พี่บอกไม่นะก่อนออกจากบ้านปิดล็อกแล้วเรียบร้อย

เธอก็สงสัยเนี่ยนะคะพอเข้าไปดูในบ้าน
โอ้โหข้าวของถูกลื้อค้นกระจายไปหมดเลยนะคะ
วิ่งไปดูเงินโบนัส นั่นสิ
ไม่อยู่แล้วค่ะ เก็บไว้ในลิ้นชักหายไปทั้งหมดเลยนะคะ ครับ
เขาก็เดินรอบบ้านแล้วก็ไปเจอบริเวณหลังคาเนี่ยเพดานมันดูเปิดนะ
เขาก็เลยคิดว่าขโมยเนี่ยโจรรายนี้น่าจะเข้ามาทางนี้นะคะ
เพื่อที่จะมาขโมยทรัพย์สิน แล้วหลังจากนั้น
ประตูหน้าบ้านเป็นช่อง สวิต อ่า เนี่ยนะคะอ้าวฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ เนี่ยเนี่ยมันจะมีรูช่องโหว่ ช่องหนึ่ง เออหนูออกไปทำงานกับเจ็ดโมงเช้าน้องชายออกกะมาน้องชายโทรไปหาหนูว่าพี่ได้ล็อกบ้านไหมบอกว่าล็อกทำไมพี่บ้านโดนงัด ก็เลยบอกให้น้องชายว่า ให้เข้ามาดูในห้อง น้องชายบอกว่าโดนเหมือนกันพี่ โดนรื้อหมดเลย ใช่ค่ะ สองห้องเลย ตำรวจ

เนี่ยนะคะก็คาดว่าคนร้ายน่าจะรู้เวลาเข้าออกของพี่น้องสองคนนี้
ก็เลยเลือกใช้เวลารอยต่อที่สองพี่น้องเนี่ยออกไปทำงานเข้าไปก่อเหตุช่วงประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงเช้า
สพปลวกแดงไปเก็บหลักฐานลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายไว้แล้ว
ส่วนสองพี่น้องที่ถูกขโมยเงินโบนัสฝากผ่านสื่อเลย
ฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดปีนี้ไม่ได้กลับบ้านแล้วเด้อเพราะลูกๆไม่มีเงินแล้ว
นะครับ โอ้ขยันทำงานกันมา ทั้งปีก็หวังเงินก้อนนี้แหละนะค่ะ ใจ สลาย
ไปให้พ่อให้แม่ไปกราบเท้ากันหน่อยปีใหม่สุดท้ายเอาไปหมดเลย
เชื่อแน่พ่อแม่เข้าใจเนาะลูกปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้ได้ก็ถือว่าเป็นโชคเหมือน กันนะครับอืม
แต่ก็ขอให้จับคนร้ายให้ได้ด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น